เปิดปากกับภาคภูมิ
ว่าให้ตายพร้อมกับเหล็กอันนี้ไปเลย เขาก็ไม่บอกว่าเราว่าเป็น

ตั้งแต่คุณป้าเจ็บป่วยจากการที่ว่ามันคาอยู่เนี่ย

เขามีสิทธิ์โรงพยาบาลนี้ใช่ไหมแต่เวลาเขาไปที่โรงพยาบาลอื่นเขาไม่มีสิทธิ์เขาต้องจ่ายเงินสด
เขาก็ไปกู้มาแปดแสน แปดแสนตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เพื่อไปจ่ายค่ายาในการรักษาเองไม่งั้นก็ไม่ได้ผ่าออก
เขาก็เลยต้องขอให้คุณหมอช่วยรับผิดชอบด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้มีคุณป้าท่านหนึ่งมากับลูกชาย อยากมา เปิดความจริงอยากมาเปิดปาก
อยากมาร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต
คุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะในปัจจุบัน นี่กับลูกชายนะครับ
ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมนะฮะเพราะว่า เมื่อปีห้า
เคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม แล้วจักรยานยนต์เนี่ยทับขาข้างขวา
ต้องผ่าตัดนะต้องใส่เหล็กเข้าไปเพื่อดามกระดูก หมอก็ผ่าตัดใส่เหล็กให้
หลังจากนั้นเจ็บปวดเรื่อยมาเจ็บปวดแบบสุดจะบรรยาย
เมื่อ ปีหกห้านี้เองนะฮะ หมอก็ดูให้อย่างละเอียด แล้วก็ช่วยเหลือออกมา
นี่ฮะ ผ่าตัดเอาออกมาอีกชิ้นหนึ่งตอนที่เขาบอกเขาผ่าตัดดามเหล็กให้แล้วเอาเหล็กออกเนี่ย
มันยังเหลือคาอยู่อันหนึ่งนี่ฮะ ซึ่งมันไม่ใช่เหล็กดามกระดูก
มันเหมือนกับเป็นหัวสว่านเป็นเครื่องมือแพทย์ที่มันหัก
แล้วก็คาอยู่ในกระดูกของคุณป้าท่านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ ผม เชิญคุณป้าแล้วก็ลูกชายมาพูดคุยกัน เดี๋ยวทนายรณรงค์จะมาด้วยนะครับ
เพราะว่าวันนี้คุณป้าเองก็ไปที่กระทรวงสาธารณสุขมานะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีครับน้องแบงค์นะฮะสวัสดีครับน้องแบงค์ลูกชายน้องแบงค์อายุเท่าไหร่นะ
อยู่ที่สระบุรีกันเนอะ นี่แล้วก็นี่ที่เอามาใช่ไหมฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ
ค่ะไม่เคยแกะเลยค่ะ คือพอพอออกมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ที่คุณหมอเขาช่วยผ่าออกมาให้เนี่ย วันที่เท่าไหร่นะ ใช่ครับ เป็นวันที่เก้าครับ
เก้า ปีหกห้า ปลายปีที่ผ่านมา พฤศจิกา ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
หมอบอกเนี่ยมันค้างอยู่ในกระดูกของป้า ตรงตรงส่วนไหนนะ ค่ะ ใช่ครับ
เป็นส่วนตรงหน้าแข้งครับ ตรงหน้าแข้งข้างขวา ข้างขวาครับอ่า
นะพอดีจะเห็นยากหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีภาพอินเสิร์ตจะให้ดู
เป็นบาดแผลมีรอยผ่าตัดอยู่นะค่ะอ้าวนี่แหละคือสิ่งที่เราให้คุณป้าเนี่ย
ทุกข์ทรมานมาตลอด ค่ะ หกเจ็ดปี เล่าเหตุการณ์เริ่มต้น ใช่ครับ
ของเรื่องราวหน่อยฮะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นวันไหน
อะไรยังไงครับคุณป้าจำได้ไหมฮะ อืมมันเกิดวันที่
วันที่ประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ วันที่สิบสี่ ปีห้าเก้า
เป็นวันเด็กนะคะ สิบสี่มกราคมใช่ค่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ วันนั้นคุณป้าจันทราขี่จักรยานยนต์ไป ค่ะ
ปกติทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ ทำงานอยู่ที่ สระบุรี ใช่ค่ะ
สระบุรีค่ะ เป็นลูกจ้างของพนักงานราชการ ใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะอ่าทำงานนั่นแหละทำงานอยู่นะ
ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนั้น คือ ลื่นล้มเองค่ะ
แม่ลื่นล้มเองครับแล้วทีนี้รถจักรยานยนต์ได้ทับขาฝั่งขวาแม่ครับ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
แม่ไปคนเดียวครับ ล้ม อืม ทีนี้ก็ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลสระบุรีครับ
ครับ ทีนี้แม่เขาก็ก็คือว่าไปรักษาเนี่ย
โรงพยาบาลสระบุรีก็ได้ฉายเอ็กซาเรย์อะไรครับดูกระดูกที่ขา ใส่เหล็กให้ครับ
ใส่เหล็กให้ที่ใส่เหล็กให้มันมีคือแม่ที่ไม่ต้องใส่เหล็กนะครับ
เพราะว่าแม่น้ำหนักตัวเยอะที่ตอนนั้นที่หมอเขาบอกนะครับ อืม
ก็ใส่ไปทั้งหมดเจ็ดเส้นครับ เจ็ดเส้นเลยเหรอ อ่า ใช่ครับเจ็ดเส้น
ทีนี้แม่ก็ได้รักษาตัวมาเรื่อยมาครับแต่ ตอนที่ที่ผ่านครับ
ยังไม่รู้เลยครับว่าหมอหมอคนที่ผ่าเนี้ยครับคือใครอืม
เราก็ต้องไปตามหา ตามหาดูแต่ละคลินิกคลินิกครับว่าหมอเจ้าของเคสที่ผ่าให้แม่เนี่ยคือใครครับ
เดี๋ยวนะสิบสี่มกราคมห้าเก้าคุณป้าจันทราจักรยานยนต์ล้มทับขาตัวเอง ใช่ค่ะ
ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลสระบุรี อ่าคุณหมอบอกต้องผ่าตัดแล้วล่ะป้า ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่น่องด้านขวาด้านขวาข้างล่างนะฮะข้างล่าง
ตรงตรงแข้งอ่าข้างล่างนะครับ มันมีกระดูกหัก
จะต้องใส่เหล็กเข้าไป หมอบอกต้องใช้เจ็ดเส้น ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการดามเข้าไป ผ่าตัดเสร็จวันวันไหนฮะช่วง ใช่ ใช่ครับ
วันนั้นเลยป่ะ วันนั้นเลย วันนั้นเลยค่ะ ไม่ หลังไปอีกสิบห้าวัน อืม
อีกสิบห้าวันหลังจากสิบสี่มกราคม ห้าเก้า ผ่าตัดเสร็จเป็นยังไงครับ ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็ปวดทรมานมามันไม่มันไม่หายปวด คือวันคือวันนั้นอะ
ถ้าฟังจากน้องแบงค์เนี่ยก็คือเราก็ตามภาษาชาวบ้าน ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าหมอเจ้าของไข้ก็คือใคร อ่า ไม่มีใครมาบอกอะไรใช่ครับ ก็คือ
เราเพิ่มเติมรู้แค่ว่าผ่าตัดใส่เหล็กดามเข้าไปเจ็ดเส้น ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามนัดใช่ไหม คือใบนัดไม่มีเลยครับใบนัด เอาเหรอ
ใบนัดไม่มีเลยครับใบเอ็กซาเรย์ภาพถ่ายเอ็กซาเรย์ครับ
ที่ใส่เหล็กให้แม่ครับก็ไม่มีครับอืมแล้วทีนี้ผมว่า
ก็ต้องไปขี่ตามหาครับไปตามหาหมอคนนี้ทีนึงหาหมอคนนี้ทีนึง
อ่าก็ถามว่าใช่หมอคนนี้ไหมที่รักษาแม่ผมผ่าผ่าตัดขา
พอหลังจากที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการเจ็บปวดใช่ไหม
หลังจากออกจากโรงพยาบาลที่ว่าต้องไปตามหาว่าคือคุณหมอคนไหนเกิดอะไรขึ้นกับแผลอย่างเงี้ยเหรอ
คือยังยังครับก็คือว่าตอนนั้นไปเราอยากรู้ไงครับว่าใครคนผ่า
เอาเหล็กใส่ให้แม่ครับเพราะตอนแรกยังไม่รู้นะครับว่าว่าเหล็กหัก หักคากระดูกอะครับ
เราก็ยังไปตอนแรกยังไม่รู้นะครับเราก็ไปตามอ๋อไปตามหาคนนี้อ๋อหมอคนนี้ไม่ใช่
จนสุดท้ายครับไปเจอหมอเขา คือตอนนั้นตอนนั้นที่ตามหาเพราะ
เพราะแค่อยากรู้ว่าคุณหมอคนไหนคือเจ้าของไข้ เพราะเราปวดแผลอ่านะอย่างนี้นะ เพราะเราปวดแผล
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับคุณป้าคุณป้านั่งนะเก้าอี้ลื่นหน่อย
เดี๋ยวถ้ากล้องจับได้ กล้องไหนดี ให้ดูแผลของคุณป้าหน่อยได้
ได้ค่ะ อ่านะอ่าเดี๋ยวลอง ตรงไหนดีฮะ
จะได้เห็นชัดคุณป้าระวังนะค่ะอ่านี่ตรงนี้นะค่ะนี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวถอยถอยหลังอีกนิดนึงคุณป้าระวังเก้าอี้ลื่น อ่านี่นะ
คืออย่างนี้เดี๋ยวพี่ช่วยช่วยไล่เลี้ยงให้นะ
ก็คือพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลับมาที่บ้านเนี่ย
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของอาการปวดแผลเจ็บแผลตามปกติใช่ไหม
ป้าจันทรามันเหมือนกับมันปวด มันปวดยังไงแบบเห็นบอก
ร้าวล้าวอะค่ะมันอักเสบมันบอกไม่ถูกอะ
มันไม่ใช่ตรงตรงเนื้อตรงแผลตรง รอย ผ่าตัด
ไปดูหาหมอว่า ใครที่เป็นเคสเราเพราะไป หาที่คลินิกแล้ว
คลินิกเขาคนที่เขาไปหาเขาเขาก็บอกเขาไม่ใช่เจ้าของคนไข้

โรงพยาบาลเขาเขาไม่ได้เช็คให้เราเหรอว่าคุณป้าผ่ากับใครมันไม่อยู่ในระบบเหรอฮะหรือว่ายังไง
ไม่ครับคือเขาผ่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกครับว่าชื่อหมอชื่ออะไรครับ
แล้วตอนที่ผ่านครับก็ไม่เคยเห็นหน้าหมอที่มาดูแลแม่เลยนะครับ
แม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยครับ ใช่ เอาแล้ว
แล้วเราไม่ได้ถามโรงพยาบาลเขาเหรอว่าวันนั้นใครผ่าให้คุณป้าจันทรา
เพราะว่าโอ้โหผ่าไปแล้วเนี่ยมันปวดแล้วมันปวดไปถึงกระดูกข้างในเลยมันปวดจังเลยอย่างเงี้ย
แทบจะไม่มีใครสนใจเลยครับ ครับ เหรอ
เดี๋ยวยังไงต้องฟังต้องฟังทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงอีกทีนึงนะครับ
เพราะว่าเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะไปตรวจสอบเรื่องราวให้อยู่
เอาเป็นว่า เราก็ไล่ตามหาของเราล่ะ ครับ
ถามไปถามมาจนรู้ว่าคุณหมอคนนี้ที่ผ่าให้คุณแม่เนี่ย
ทำงานอยู่ที่คลินิกนี้ ในสระบุรี ครับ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
แล้ว สุดท้ายเนี่ย คุณหมอเขาผ่าให้ไหม
แรกเห็นบอกเขาจะไม่ผ่าเขาจะไม่ผ่าออกเอาเหล็กออกให้เหรอ

ที่ว่ามันอยู่ยังอยู่เจ็ดเส้นใช่ไหมคะ
เขายังไม่ผ่าออกให้เพราะว่าอายุเรามาก

วันนี้ห้าสิบเจ็ดตอนนั้นก็เท่าไหร่ ห้าสิบ ห้าสิบค่ะ

เขาบอกน้ำหนักเยอะอายุเยอะแล้วให้ให้ปล่อยไว้ให้ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเหรอเจ็ดเส้นเหรอ

ตอนแรกตอนนี้ หนู ก็ปวดน่ะเพราะเรามาเราก็ไม่ใช่ว่า ปวดนะคะ

ประมาณว่าแม่เขาอยากจะถอดออกครับเพราะเขาปวดครับ

ขอร้องบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วเพราะหนูอยากให้ถอด

ไอ้ตัวเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันตัวเนี้ยมันยื่นออกมามันบาดอยู่ข้างใน
ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าคืออันนี้ ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้มันคืออะไรมันมันเหมือนมีอะไรบาดกื๊ดกื๊ดที่กระดูกใช่ค่ะอย่างนั้นเลยเหรอ
บาดในเนื้อเพราะเนื้อมันหุ้มหุ้มในกระดูกอะค่ะ
เพราะไอ้เหล็กมันเข้าไป

อันนี้คือให้ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างนี้นะฮะจะได้

แต่วันนั้นคุณป้าจันทราเนี่ยยังไม่รู้นะ
ว่ามีอะไรอยู่ที่กระดูกตัวเอง ใช่
นอกจากเหล็กที่เขาดำอยู่แล้วเนี่ย

สมมุติสมมุติอันนี้คือกระดูกของขาของคุณป้าจันทรา

เนี่ยไอ้อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
มันจะค้างอยู่อย่างนี้ใช่ไหม คือสมมุตินิ้วผม ใช่ ใช่ครับ
คือกระดูกนะครับแล้วมันมีส่วนหนึ่งปลายยื่น
มา โดนเนื้อ เพราะฉะนั้นเวลาเดินไปเดินมาลุกนั่ง ปลาย ยื่นออกมาใช่ครับ

มันก็จะสีไปสีทั้งกระดูกสีทั้งเนื้อ

นี่คือเหตุผลที่คุณป้าจันทราบอกอู้ตั้งแต่ผ่าตัดเสร็จเนี่ย

มาถึงมกราหกศูนย์เนี่ยถึงต้องไปหาคุณหมอเจ้าของไข้บอกว่า

โดยปกติแล้วมันต้องมีมีใบนัดกับใบเอ็กซาเรย์ใช่ไหมครับ
แต่อันนี้ไม่มีแล้วเราได้ทวงถามเขาไหมหรือยังไง
ตอนแรกผมก็แล้วเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่านะ
เราก็ไม่ได้ถามนะครับเราก็คงแบบว่า
เขาถอดเหล็กออกเสร็จแล้วก็คิดว่าจะจบแล้วอะไรแล้วอย่างนี้ครับ
คิดว่าไม่มีไม่มีอะไรแล้วเพราะผมก็ ไม่เราก็ไม่ใช่หมอนะครับ
เราก็ไม่รู้ด้วยครับ แล้วแล้วคุณหมอได้ได้มาบอกไหมว่า
เอาเหล็กออกให้กี่เส้นกี่เส้นเอาออกหมดไม่หมดอะไรยังไง
บอกออกออกให้แค่หกเส้น ใช่ค่ะ บอกกับคุณป้านะ
ไอ้วันที่ผ่าเข้าเนี่ยบอกว่าดามไว้เจ็ดเส้นใช่อ่าวันผ่าออก
บอกเอาออกให้หกเส้น คือยังไง หกเส้น แต่อีกเส้นหนึ่งอะ
เส้นคือเส้นเนี้ยเอาออกไม่ได้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็น
ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร ไม่ได้บอกว่าเป็นดอกสว่างครับ
เขาบอกว่าเป็นเหล็กที่มันดามไว้อยู่ครับไม่ได้เอาออกไม่ได้
ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นภาพหรอกเพราะวันนั้นเราไม่ได้เห็นอะไรเลย
ใช่ครับ เขาแค่บอกว่ามันมันยังมีค้างอยู่อีกหนึ่งเส้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาออกไม่ได้ เพราะอะไรฮะ อืมไม่เขาไม่บอกเหตุผล
เขาบอกว่าแกมันเอาออกไม่ได้แค่นั้นนะคะ อ่าแล้วเราถามต่อไหมว่า
ถ้าเอาออกไม่ได้แล้วถ้ามันอยู่กับเราเนี่ย มันจะต้องอยู่ไปแบบไหนยังไง
มันจะมีผลอะไรกับร่างกายไหม เขาบอกว่ามันไม่มีผลอะไร
เขาบอกว่าก็ปล่อยไว้จนตายอะ ก็คือเผาไปพร้อมกับเหล็กอะครับ
เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกายเรา ไม่เป็นไรหรอกป้า ใช่ค่ะ ใช่ครับ
มันก็จะอยู่กับป้าค้างไปอย่างเงี้ย แต่ไม่มีผลอะไรนะ ค่ะ ค่ะเขาบอก
คุณป้ายืนยันว่าคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น หลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาล ค่ะ ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ กลับมาอยู่บ้าน ตั้งแต่มกราคมปีสองห้าหกศูนย์
ใช่ไหม ไปทำงานได้ไหมปกติไหม ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ก็ไปได้แต่ลาเขามีให้ทดสอบร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
เราทำไม่ได้ เพราะว่า มันยังมี การบาดเจ็บจาก กระดูกอยู่
ไอ้แผลผ่าตรงผ่าตัดอะไรในรอบสองเนี่ยยังมีอยู่
เอาเหล็กเส้นออกอะแผลหายไหมแผล
ข้างนอกหาย แห้งหายเป็นรอยเย็บแผลเป็นเหมือนที่ หาย
แต่ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิม เจ็บเหมือนก่อนผ่าเอาเหล็กออกไหม ค่ะ เจ็บอยู่ครับ
เจ็บเหมือนตอนผ่าเอาเหล็กเข้าใส่ อ่าไอ้ที่ว่าเจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บอะไร
เหมือนกับตอนนั้นก่อนที่จะไปหาคุณหมอจนแบบเอาออกหน่อยเถอะยังก็เจ็บอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมใช่ครับแล้วมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมมัน
มีครับก็คือ มีหนองครับเป็นหนองตามตามขาครับเป็นแผลเป็นแผลเลยครับ
จะเป็นจ้ำจ้ำครับก็คือ ครับถ้าจะเป็นฝั่งขวาครับ นะคะเนี่ย เหรอ
ฝั่งขวาจะเป็นเยอะกว่าเพราะว่าฝั่งขวาเป็นรอยแผลเป็นฮะ เดี๋ยวพี่ขอพักครู่เดียว
นะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวดูเรื่องอาการมันมันมีอาการข้างเคียงมาอีก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ จากผลของเหล็กที่มันอยู่ที่กระดูก ใช่ไหม เป็นหนองเป็นผื่นเป็นแผลเหมือนกับระบบน้ำเหลืองอะไรในตัวเองด้วย
ใช่ครับใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะฮะท่านผู้ชมครับว่าเอ๊ะแล้วแล้วจากนั้นเนี่ยไปยังไงต่อ
ถึงมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วคุณหมอเนี่ยเขาช่วยดูแล้วก็เอาไอ้เหล็กอันเนี้ย
ออกจากกระดูกคุณป้าให้ได้ พักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ทนายรณรงค์อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับทนายรณรงค์

เข้ามาช่วยเหลือคุณป้าจันทรานะครับ
เมื่อกี้ไล่กันมาถึงเรื่องที่ไปผ่าเอาออกแล้ว ครับ

เจ็บปวดกระดูกนี่มีหนองด้วยใช่
น้องแบงค์ลูกชายบอก ใช่ครับเป็นผลข้างเคียงครับ
ผลมีอะไรจ้ำจ้ำน่าจะเป็นผลข้างเคียงกัน
นคันเต็มไปหมด เป็นทั้งที่มือเนี่ยยังเป็นรอยอย่างเนี้ย
ไอ้พวกนี้เคยไปหาคุณหมอไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
ไป ผิวหนัง คันคน ไป
เพราะมันเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่พอเราเอาเหล็กเนี้ยออกปุ๊บ
มันแห้งหายเมื่อก่อนก็ไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นเลยครับ
ให้ดูเลยรูปมันไม่เป็นอย่างนี้ไม่เคยเป็นอะไรเลย
เท่ากับว่าหลังจากที่ผ่าตัดรอบสองที่เอาเหล็กดามกระดูกออกทั้งหมด
แล้วคุณหมอเจ้าของไข้บอกว่ามันยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะคุณป้าเหล็กอะ
มันต้องติดตัวเราไปตลอดเนี่ย เราก็ยังมีอาการแบบนี้เหมือนที่คุยกัน
ครับ ส่วนคุณหมอ เหมือนกับคุณลูกชายกับป้าจันทาตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมเหมือนเขาไม่ไม่มาเจอคนไข้ไม่ให้ฟิล์มเอ็กซาเรย์ ตามตัวยากอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับก็ ไม่ อย่างที่ผมเคยบอกพี่ครับคือใบนัดเขาไม่ให้ผมเลยครับ
แม้แต่ฟิล์มอะยังไม่มีให้เลยครับเพราะบางครั้งเราอยากเพราะจริงจริงแล้วอะ
ที่ผมไปฟังเขามาเขาบอกว่าหลังผ่าตัดอย่างนี้ครับมันควรที่จะมีฟิล์มเอ็กซาเรย์ให้คน
ให้คนไข้ได้ดูด้วยครับแต่ทีนี้ไม่มีเลยครับเขาไม่ไม่ไม่กล้ามาเจอหน้าเราเลยครับ
เหมือนกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่บอกเราในวันนั้น เขาก็เหมือนกับ ใช่ครับ
อ่าผ่าเสร็จแล้วก็เอาไป ก็ก็แยกย้ายกันไป ใช่ครับก็กลับบ้านปกติครับก็ไม่มีอะไร
แล้วทีนี้ มันแม่ก็เริ่มเริ่มปวดเรื่อยครับเริ่มมีหนองครับ มีหนองมีหนองมา
ก็ปวดทนมาอีก จนปีหกห้าครับแม่ก็ไปโรงพยาบาลค่ายครับ ไปโรงพยาบาลค่ายมา
ทนมาห้าปีเหรอ ห้าปี เป็นอย่างเงี้ยห้าปี เดินก็ไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
เดินได้ไหม เดินได้เดินได้ครับแต่เดินไม่ไม่แข็งเหมือนตอนที่มีเหล็กอะครับ
ตอนไม่มีเหล็กครับ แล้วกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานอะไรได้ไหม
ก็มีไหมว่าแม่แม่ขี่แทบไม่ได้ครับไม่ค่อยได้ครับต้องมีผมพาขี่ไปส่งครับ
หรือต้องเอารถใหญ่ไปรับไปส่งเนี่ยครับ คือในวันนั้นเนี่ยตอนที่แม่เกิดอุบัติเหตุ
น้องแบงค์อายุเท่าไหร่นะ สิบแปดสิบเก้า สิบแปดครับใช่ครับ
เรียนจบมหก ตอนนั้นยังเรียนไม่จบเลยครับ พอเรียนจบแล้วแทนที่จะได้ทำงานก็
ต้องมาดูแลแม่ครับ กลายเป็นว่าลูกชายคนเล็กใช่ไหมมี
คนโตก็เลยต้องทำงาน เพราะว่ากับสามีขออนุญาตนะ ค่ะใช่ครับ
คุณป้าเนี่ยเลิกกันไปใช่ลูกชายคนเล็กก็เลยมาดูแลแทน
ต้องมาดูแลแม่ ไปรับไปส่งหลายสิ่งหลายอย่าง ผ่านมาห้าปีทนไม่ไหวแล้ว ครับ
ไปโรงพยาบาลแถวบ้าน โรงพยาบาลค่ายอดิศร ใช่ครับ
ที่สระบุรีใช่ไหม คุณหมอก็ดูให้อะไรให้ ใช่ครับ
สรุปทางนั้นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า คือเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
อยากให้ไปดูอย่างละเอียด ก็เลยทำเรื่องส่งตัวมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ที่กรุงเทพ คุณหมอก็ ทีแรกเขาตรวจสอบเขาก็ ใช่ค่ะ ใช่ครับ
เขาก็ยังไม่รู้คืออะไรยังไงใช่ไหมใช่ครับคือทางตอนแรกอะคือทางโรงพยาบาลอดีศร
ครับได้เอ็กซาเรย์ครับแต่เอ็กซาเรย์แล้วอะคือเหมือนว่าเขายังมองไม่ชัด
ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรครับเขาก็เลยส่งตัวแม่มาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับ
รอบแรกเขาก็ฉายเอ็กซาเรย์ อันตราซาวน์แล้วก็ลอดอุโมงครับ
ใช่ครับก็คือเห็นเป็นคากระดูกเลยครับอืมเพราะว่า หมอหมอวันเขาก็เรียกว่า
จะให้ผ่าเลยวันศุกร์นั้นนะครับถ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับก็คือว่าเขาจะให้ผ่าเลย
แต่ทีนี้มันผ่าเลยไม่ได้เพราะว่า ความความดันแม่เขาสูงด้วยครับความดันแม่สูง
มาได้ผ่าก็คือเก้าพฤศจิกายนหกห้า ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากผ่าเสร็จเป็นยังไงฮะคุณป้าจันทรา
ก็เริ่มจะความดันอะลดลงจากสองร้อยกว่า
เหลือตอนนี้จากสองร้อยกว่าเหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ
ไม่ใช่ความดันเอาร่างกาย แผลเผลอตอนนี้หายดีแล้ว ไหน ร่างกาย ก็ใช่ค่ะ ดี
ข้างในที่เคยปวดกระดูกเคยมีอีกไหม
ไม่มีอะค่ะ ไม่ปวดแล้วไม่ปวดที่ว่าเหมือนมีอะไรมาสีเนื้อสีกระดูก
ไม่มีอะค่ะเพราะ ค่ะมันมีหล่นมันเอาออกจากมันนี่แล้วค่ะ หายเลย
แล้วเขาก็ใส่ถุงมาให้ ค่ะ หมอใส่ถุงมาให้อย่างเงี้ย ใช่ครับ อ่า
แล้วเขียนข้างหน้าไว้เนี่ยว่าเป็น อะไรนะคันเคินช้ำเช้ม
ไม่เป็น น้ำหลงน้ำเหลือง พอสามพอพอเริ่มนะหลังจากผ่าได้
เดือนประมาณเดือนกว่ากว่าเริ่มแห้งเริ่มแห้ง ไอ้ระหว่างทางเนี้ย
ก่อนที่เราจะมารู้ความจริงตรงเนี้ยแล้วก็ คุณหมอที่
โรงพยาบาลพระมงกุฎช่วยเหลือผ่าอะไรออกมาให้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอีก
จากความลำบากลำบลความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานเห็นบอก
ทำงงทำงานก็ไม่ได้มีหนี้มีหนี้มีสินอะไรด้วยเหรอใช่ค่ะ
มันยังไงกันคุณป้า เราต้อง เราต้องกู้เงินอะจาก
มาบางทีอะกู้เงินมาซื้อยา ซื้อยา รักษาขา อืม มารักษาตัว เองครับ รักษาขา
ไปซื้อยาบ้างไปคลินิกบ้างครับตามตามตามร้านยาต่างต่าง
แล้วก็ตามคลินิกต่างต่างเงี้ยครับแล้วก็เนี่ยครับ
อย่างค่าใช้จ่ายครับไปไปกับโรงพยาบาลพระมงกุฎอย่างนี้ครับ
ก็ต้องใช้จ่ายเติมน้ำมันไปหาค่าข้าวอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่ากว่าจะกว่าจะหายนี่ก็แต่ก็คือยังไม่หายเต็มร้อย
เพราะว่าแม่ก็ยังมีปวดเล็กน้อยบ้างครับ
ถ้าถ้าเดินบ่อยครับคือปวดมากครับแม่ก็แบบ
คือจะบอกไงครับ หมอเขาก็ไม่อยากให้เดินมากครับ
เสียค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาระหว่างนี้
ห้าหกหกปีเจ็ดปีนะ ประมาณแปดแสนได้ค่ะเพราะว่าเราก็ เราคือเราเดี๋ยวก็
พอไปทีนึงมันค่ายามีทั้งแคนเซียมยาบางทีเราไม่ได้ไปบางที
ไม่ได้ไปที่ที่คลินิกหรือว่าเนี่ย
เราจะไปซื้อยาเพื่อ ยายาฆ่าเชื้อ อะไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีค่า
ไหนจะทำงานกันไม่ได้เรื่องชีวิตประจำวันอะไรต่างนานาอีก
อันนี้ไปกู้อะไรมาเงิน เงินสากรแล้วก็ออมสินมั่ง
ทั้งสองอย่างอะค่ะนี่เพราะว่าตอนลูกเรียนอยู่แล้วเรามาเจ็บขาเนี่ย
มันไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเราดูแลเรากัน ลูกก็ต้องเรียน
สุดท้ายหลังจากผ่านวิกฤตความเจ็บปวดตรงนี้มาได้ก็เลยมาขอความช่วยเหลือ
จากทนายรณรงค์แก้วเพชร ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คือเอ๊ะอันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอฟังทางโรงพยาบาล
เขาเขาชี้แจงว่าตรวจสอบกันนะครับแต่ในเมื่อโรงพยาบาลพระมงกุฎ
เอาออกได้ เอาออกได้แล้วทำไมคุณหมอท่านแรกถ้าเกิด
รู้แต่แรกอยู่แล้วว่ามันมีอันนี้อยู่ที่คุณป้าทำไมเขาไม่ผ่าออกให้
ประเด็นที่ผมสนใจก็คือมันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
ที่สามารถอยู่ในร่างของคนได้จริงไหมถ้ามันอยู่ได้จริง
ทำไมมีอาการเอฟเฟคแบบนี้แสดงว่าถ้ามันมีผลเอฟเฟคแบบเนี้ย
มันเป็นของที่ควรจะต้องเอาออกตั้งแต่แรกหรือติดตามอาการอืม
ในหกเดือนทุกหกเดือนว่ามีปฏิกิริยาไหมพอมีปุ๊บ
ทางโรงพยาบาลนี้ก็ผ่าออกเลยหรือถ้าเกิดศักยภาพในการผ่า
ไม่มีก็ส่งต่อได้เพราะมีระบบส่งต่ออยู่
ก็เหมือนที่โรงพยาบาลค่ายที่เขาส่งคุณป้าไปที่พระมงกุฎเกล้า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
อย่างผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทำงานในวงการแพทย์เขาก็ยืนยันว่า
นี่คือส่วนหนึ่งของดอกสว่านครับที่เขาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
เวลาเขาผ่าตัดกระดูกให้กับคนไข้ ครับเขาใช้เป็นตัวเจาะเข้าไป
เสร็จแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เอาตัวสกรูก็คือน็อตเนี่ยไขเข้าไปอีกทีนึง
แล้วมันก็ไปหักคาอยู่ มันไปหักคาอยู่ แล้วประเด็นสำคัญคือมันมีสนิม
แล้วทำไมไม่เอาออกให้เขา อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรามาที่กระทรวงสาธารณสุข
เพราะเราต้องการให้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยท่านสาธิตเนี่ยช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
เพราะเรามองเรื่องของมาตรฐานในการรักษาของคนไข้เนี่ย
จะใช้สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องดี อย่างนี้ถือว่าเขา
เขาเสียหายต้องได้รับการเยียวยาไหม คุณหมอเจ้าของไข้เห็นบอก ถูกต้อง
ติดต่อมาหาทนายรณรงค์ติดต่อมาครับเขาต้องการจะชี้แจงให้ฟัง
แต่ประเด็นหลักเลยเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นคดี
ถ้าสมมุติจะเป็นคดีฟ้องร้องกันเนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องคุณหมออยู่แล้ว
เขาฟ้องตัวโรงพยาบาลฟ้องกระทรวงสาธารณสุขเพื่อชดใช้เยียวยา
ตอนนี้ได้ฟ้องหรือยังฮะยังครับต้องรอคำอธิบายคำชี้แจงก่อนว่า
วัตถุตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันอยู่ในร่างของคนได้ไหม
อืมที่สำคัญก็คือเหมือนที่ทนายรณรงค์บอกผมพยายามดูเนี่ย
แต่ว่าอยู่ในถุงก็ดีแล้วนะครับเพราะว่ามันเคยอยู่ในในร่างกายคุณป้านะ

ในเข่าในเข่าของเขาเนี่ยแหละในขาเขาเนี่ยแหละ
ถ้ามันเกิดก่อนนั่นหมายความว่า
ใช้วัสดุที่เป็นสนิมไปผ่าตัดให้คนไข้ก็

มันก็ต้องให้ทางคุณหมอเขาอธิบาย หรือไปค้างอยู่แล้วเป็นสนิมในตอนนั้น
ร่างกายก็เลยนอกจากเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
น้ำหลงน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองผื่นคันอะไรเต็มไปหมด
ต้องรอการชี้แจงนะอย่างนี้นะ ใช่ครับก็ทุกวันนี้ยังไม่ออกมาชี้แจงเลย
แล้วเดิมเนี่ยนัดจะมาเจอกันตอนเช้าที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ทางผู้ใหญ่ในกระทรวงก็สั่งเบรกทางคุณหมอไว้ผมก็ยังอยากรู้ว่ามันคืออะไร
หมายถึงคุณหมอที่ที่ผ่าตัด คุณหมอที่ผ่านี่แหละครับ
ทำทำให้ให้คุณป้าตอนรถล้มอะทีแรกบอกจะมาหาที่กระทรวงสาธารณสุขตอนเช้า
มาแล้วอยู่กระทรวงแล้วแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ในกระทรวงผู้บริหารก็ไม่ให้เข้ามาเจอ
ผมก็เลยไม่รู้จะยังไงต่อเหมือนกันแต่ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร
เพราะว่าคนไทยเนี่ยไปใช้บริการสิทธิ์สามสิบบาทหรือสิทธิ์รักษาฟรีเนี่ย
แล้วถ้ามันมีอาการไปผ่าตัดแบบนี้เขาก็ต้องสงสัยสิว่าเฮ้ยในขาเขามี สว่านคาอยู่หรือเปล่า
เพราะวันนั้นคุณป้าบอกบอกว่าไม่เป็นไรหรอกป้ามันค้างอยู่ได้มันก็อยู่กับตัวป้าไปนู่นแหละจนตาย
ตายก็เผาไปพร้อมกันใช่ไหมเขาบอกอย่างนี้เหรอ

อ้าว พักครู่เดียวฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาเดี๋ยวมาตามกันต่อว่าเออตกลง
จะเอายังไงกันดีเกี่ยวกับเรื่องการชดใช้เยียวยาหรือว่าความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณป้าเขา

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเมื่อเช้าทนายรณรงค์พาคุณป้าจันทราแล้วก็ลูกชายไปยื่นเรื่อง ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ถึงท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง ดรสาธิตปิตุเตชะนะฮะเพื่อให้ท่านช่วย ดูแลแล้วก็ตรวจสอบให้หน่อย
เกี่ยวกับเรื่องกองทุนสปสชด้วยใช่ไหมที่รัฐมนตรีช่วยท่านดูแลตรงนี้อยู่ครับ ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะ
เจอครับทางทางส่วนที่ดูแลเรื่องของรัฐมนตรีช่วยท่านลงมารับเรื่องเองเราก็เลยยื่นเรื่องให้แล้วก็เราก็เราเห็นมีหมอมาด้วย
เราก็ถามเลยบอกอาจารย์หมอไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร อ่า ก็ท่านก็เอามืออึ้งอะนะเราก็เลยรอฟังทางกระทรวงทางโรงพยาบาลเขาชี้แจง รอฟังอยู่ ครับ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาบอกนี่คุณป้าจันทราโชคดีมากไม่เป็นเบาหวานเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นแผลมันหายไวด้วย

โอ้โห ผมโทรศัพท์ไปไปหา ท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะดรสาธิตในเบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าท่านเพราะท่านติดงานพอดี
แต่ท่านบอกเดี๋ยวท่านพร้อมเดี๋ยวท่านจะพูดคุยได้ทันทีแต่ว่าให้ข้อมูลเบื้องต้นว่ามันจะมีกองทุนส่วนหนึ่งของสปสชที่อาจจะดูแลได้
แล้วเดี๋ยวจะ ตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลย

หมอที่ผ่าตัดให้หรือว่าทางโรงพยาบาลที่ดูแลอาการตั้งแต่ตอนแรกก็คือโรงพยาบาลที่สระบุรี

ถ้าอยากชี้แจงเราก็ยินดีนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่ดูแล้วเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆ
คืออย่างแรกเลยผมอยากทราบว่าไอ้มาตรฐานในการรักษาเนี่ยไม่ว่าจะรักษาฟรีหรือใช้สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ย

พอเราไปเจอดอกสว่านมันหักคาอยู่ในกระดูกแล้วเราปล่อยอย่างนี้กันมากี่ลายแล้ว
แล้วมันมีอาการเอฟเฟคต่อท้ายกี่ราย หรือมันไม่มีอาการเลยกี่ราย
ถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันอยู่ในร่างแล้วมันจะไม่มีปัญหาแล้วมันจะมีปัญหาเนี่ย มันต้องเอาออกหรือเปล่า อืม
รัฐมนตรีช่วยแจ้งมาว่าตอนนี้ไม่สะดวกและติดภารกิจอยู่นะฮะ
ทีนี้สิ่งที่ที่เรียกร้องไปในวันนี้มีมีกี่
คือตรวจสอบเรื่องดังกล่าวว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อในการรักษาหรือไม่
สองหามาตรการช่วยเหลือเยียวยาคนไข้ด้วย เพราะเข้าใจว่าทางโรงพยาบาลก็ต้องทำเรื่องส่งมาที่กระทรวง

ถ้าเราพูดกันในแง่ของการความรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ยนะครับ
ในเรื่องของเหตุละเมิดถ้าฟังได้ว่าคือความประมาทเลินเล่อของผู้ที่ทำการรักษา
หรือตัวเจ้าหน้าที่เห็นว่ามันคาอยู่
เห็นว่ามันคาแต่ไม่แจ้งให้กับคนไข้ทราบ

มันก็ต้องกลับไปดูต่อว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ย
หมอท่านอื่นเขาแก้ปัญหากันยังไง
เขาปล่อยให้มันคาอยู่แบบนี้หรือเขาเอามันออก
หรือถ้าเขาเอาออกไม่ได้เขาส่งต่อที่อื่นไหม
แล้วในผลผลในการที่เอาของตัวนี้เข้าไปในร่างเนี่ย
มันเกิดเป็นสนิมได้มันเกิดติดเชื้อได้

มันคงไม่ใช่ว่ามันเข้าไปแล้วมันไม่มีอาการเลย
เพราะถ้าไม่มีอาการเลยป้าไม่เอาออกอยู่แล้ว

ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตอนอยู่ตั้งแต่ตอนไหนด้วย

เพราะว่าคุณป้าบอกว่ามีอาการตั้งแต่

เอาเหล็กที่ดามกระดูกออกรอบสองก็ยังเป็นอยู่

จนกระทั่งมาผ่ารอบสุดท้าย
คือปีห้าเก้าพฤศจิกายนที่พระมงกุฎเกล้า

ได้รับคำตอบจากใครอะไรยังไงบ้างหรือยังฮะ

อยากรู้เหมือนกับทนายท่านพูดนะ
ก็อย่างนั้นแล้วเราไม่เราไม่รู้ว่ามัน
ถ้าเกิดเราไว้อย่างที่ว่าทนายยังบอกว่า
หมอก็ยังพูดว่า ว่าถ้าอยู่เรามีสิทธิ์โดนตัดขาหรือไม่ก็มีสิทธิ์ตายเพราะว่า
เลือดน่ะเป็นน้ำเหลืองอะมันออกทั่วหมดขา

เราก็หาไปหาหมอเกี่ยวกับโรคผิวหนัง
หมอโรคผิวหนังเขาก็ยังบอกว่า หาอาการไม่ได้หาอาการไม่เจอ
พอนี้ออกปุ๊บ ไม่มีเป็นอะไรก็หายไว
ถ้าหนูเป็นเบาหวานแผลมันจะหายช้า
ตอนนี้ป้าไม่ได้เป็นเบาหวานมันก็เลยหายไว
อย่าว่าแต่คุณป้าอยากรู้เลยผมก็อยากรู้
ว่ามันเข้าไปอยู่ตอนไหนแล้ว
ถ้าเกิดรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทำไมถึงไม่เอาออก
ก็ได้ได้ฟังคำชี้แจงอย่างยังไม่เป็นทางการมาเห็นว่า
พอตอนที่มันหักคาไปแล้วแล้วตัดสินใจไม่เอาออก
เพราะกลัวว่าจะทำให้กระทบกับการเดินคุณป้า
ทางหมอที่โรงพยาบาลก็เลยไม่เอาออก
แล้วก็ขั้นตอนการรักษาก็จบแค่นั้น
พอเราถามว่าเอาแล้วตกลงที่ไม่เอาออกเนี่ยมันปลอดภัยไหม ทำไมที่
ทำไมอีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาออกให้เลย
เขาบอกว่าตอนนั้นมันคนละบริบทกันมันคนละช็อตกัน
คือการอธิบายแบบนี้ผมว่ามันไม่เคลียร์
คือถ้าของที่มันใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ต้องเอาออก
คือในเมื่อมันมันติดคาอยู่ ครับ
เราถามว่าดอกสว่านตัวเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เอาไว้
สำหรับเชื่อมกระดูกกับเหล็กโดยเฉพาะไหม อ่า
ผมก็อาจจะต้องไปของแงะดูคนที่เคยผ่าว่ามันมีเหล็ก
มันมีหัวสว่านอย่างเงี้ยดอกสว่านเนี่ยคาอยู่แบบคุณป้าไหม
ถ้ามันไม่มีเคสอื่นไม่มีเคสนี้มันก็ควรไม่มี
หรือแจ้งเขาว่าเดี๋ยวอีกปีนึงถ้ามีอาการเจ็บคุณป้ามาตรวจใหม่นะ
ผมจะได้หาวิธีเอาออกให้ถ้ามันเจ็บ
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีการรักษาต่อเนื่องแบบนี้ไงครับคุณภาคภูมิ
คือตั้งแต่วันแรกเนี่ยน้องแบงค์ลูกชายแล้วก็คุณป้าจันทราบอกว่า
ไม่ได้รับการสื่อสารหรือว่า ให้รายละเอียดอะไรเลยเกี่ยวกับกรณีของคุณป้า

เหมือนกับมีแต่การพยายามที่จะ หลบหน้าหลบตาแล้วไม่เจออย่างเงี้เหรอ
ใช่ครับก็คือว่าให้แต่พยาบาลครับเข้ามาคุยกับแม่แม่แทนครับแต่ตัวหมอคือไม่เข้ามาครับ
ขนาด ผ่าเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ไม่เจอครับ
ตอนล้างแผลนี่หรือ แบบทุกที่ครับเวลา หมอต้องมาตรวจคนไข้ทุกหกโมงเย็นใช่ไหมครับ
หรือเช้าใช่ไหมครับ ก็ไม่เคยมาครับก็ให้แต่ ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นใครครับมาดู ที่เขียนเซ็นปลายเตียงครับเซ็นเซ็นแล้วก็ดูแล้วก็กลับแต่ไม่ใช่หมอเจ้าของเคสนะครับเป็นใครก็ไม่ทราบครับแต่ก็เป็นหมอเหมือนกันนี่ครับ
ตอนนี้คุณป้าอยากจะ เรียกร้องในจุดไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา

อยากให้หมอออกมารับผิดชอบมากกว่าครับ ในเรื่องนี้ครับบอกอยากให้ออกมาชี้แจงนะครับ อืม
ใช่ครับไม่ใช่ว่าจะปฏิเสธหรือจะเงียบอย่างเดียวครับต้องให้ออกมาชี้แจงว่า
ทำไมถึงมีเหล็กอันนี้ทำไมถึงเหล็กอันนี้ต้องอยู่ในขา หรือเอาออกไม่ได้หรือยังไงครับ อืม

คือความจริงคุณหมอที่เป็นคนผ่าตัดให้กับคุณป้าจันทรา ติดต่อทนายรณรงค์มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้

แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ได้มาเจอคุณป้า

เพื่อจะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกับมีผู้ใหญ่บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวรอให้ทางกระทรวงเขาเข้ามาตรวจสอบหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป

ซึ่งณขณะนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของคุณหมอนะฮะหรือว่าโรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
ที่ไปผ่าตัดตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม
กระทรวงสาธารณสุขคือถ้าอยากอธิบายชี้แจงเพิ่มเติมหรือมีการตรวจสอบกันเบื้องต้น
หรือรายละเอียดแบบไหนอะไรยังไงอยากจะชี้แจงเข้ามาเนี่ยก็บอกได้นะฮะ

จะได้เป็นสื่อกลางกันทำความเข้าใจกัน ตัวคุณป้าเองจะได้เข้าใจ
ลูกชายเขาจะได้รู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่แค่ชีวิตของคุณป้าเขา

แต่ลูกชายเขาเรียนจบก็ไปเรียนต่อไม่ได้ไปหางานทำไม่ได้เพราะ ต้องมาดูแลแม่อยู่

ซึ่งมันควรจะจะรู้ผลโดย โดยเร็วโดยช้าขนาดไหนฮะเรื่องแบบ
คือผมว่าเรื่องนี้มันเป็นทางทางการแพทย์ด้วยความที่ว่าพอมันเป็นคดีเกี่ยวกับหมอ
เราก็ต้องยอมรับตรงว่า แม้แต่หมอที่ผ่าเอาเหล็กออกให้ก็ยังไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลย
เหมือนกับท่านก็ คือไม่อยากยุ่งเพราะไม่รู้มันจะเป็นเรื่องไงก็ไม่อยากไม่มีใครอยากยุ่ง
แต่มันไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นเองผมมองอย่างนั้นนะ
มันเป็นกรณีที่มันอุ้ยมันหักปึ้งขึ้นจริงๆเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่รู้เนี่ย มันควรจะมีวิธีการที่จะ แก้ไขหรือ ใช่ไหม ครับ บอก บอกเขา แล้วให้เขามา ตามรักษาต่อเนื่องแล้วเขาใช้สิทธิ์ของราชการ เขาไม่ต้องจ่ายไงครับ ใช่ค่ะ อืม
แต่อันนี้คือพอไม่ได้ทำพอการสื่อสารกับคนไข้มันมีน้อยมันก็เลยเกิดปัญหานี้ขึ้นเขาก็ต้องวิ่งไปหาที่อื่นเพราะเขาเจ็บ
แล้วเขาก็อยากรู้ว่าในส่วนของเขา จะมีใครรับผิดชอบหรือว่าเยียวยาอะไรกับชีวิตเขาบ้างในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ครับ ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานต่าง อ่าเดี๋ยวรอฟังคำตอบกันอยู่นะครับแต่วันนี้เราช่วยเป็นสื่อกลางในการ รับฟังปัญหาเรื่องราวต่างๆให้ละ ใช่ครับ
ทนายรณรงค์ก็เข้ามาช่วยเหลือแล้ว เดี๋ยวรอฟังคำตอบกันต่อไปวันนี้ขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณคุณป้าจันทรานะครับขอบคุณน้องแบงค์นะฮะขอบคุณทนายรณรงค์นะครับ ครับ ครับ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี